มาดูเรื่องนี้ค่ะมีหญิงสาวคนนึง
มีพฤติกรรมทำเอกสารปลอม
หลอกว่าเป็นใบประกอบวิชาชีพการเป็นแพทย์นะคะ
แล้วเอาเอกสารปลอมนี้ไปสมัครงานทำงานในคลินิก เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุ้นอะคุ้นคดีนี้มากเลยอะ

เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ทำมาแล้วหลายคลินิกมากนะคะ

ตำรวจปคบไปจับแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเขาก็เพิ่งโดนจับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วทำอีก

แล้วถามว่าทำไมทำอีกทำไมทำแบบนี้ซ้ำ
เขาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำอย่างอื่นอะไรแล้ว

ใช่ค่ะทำแบบนี้ซ้ำวนไปค่ะ
นี่คือตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบนะคะ
ไปจับกลุ่มนางสาวนัชชานันอายุสามสิบ
เพราะว่ามีแพทย์หญิงคนนึงไปแจ้งความ
ว่าถูกนางสาวนัชชานันนำใบประกอบวิชาชีพ

ไปทำงานในคลินิกย่านบางบอนกรุงเทพ
และคลินิกย่านปฐุมธานีอีกสองแห่ง

นางสาวนัชชานันคนนี้
ถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันเลย
อยู่ระหว่างการประกันตัวแต่ยังไม่เข็ด
ทำความผิดซ้ำเรื่องเดิมเลยค่ะซ้ำเดิมเลยค่ะ
ก็เลยต้องเพิกถอนการประกันตัวและออกหมายจับนะคะ
นางสาวนัชนันรับสารภาพว่าผิดจริง
ก็นำสำเนาใบประกอบวิชาชีพของแพทย์หญิงหลายคน

แล้วอ้างว่าจะเปิดสถานเสริมความงามนะ
แล้วก็รับสมัครแพทย์มาทำงานนะ
ส่งเอกสารมาทางไลน์นะ
แล้วก็มีการไปสมัครงานในสถานเสริมความงาม
สาเหตุที่ทำความผิดซ้ำเหมือนเดิม
อ้างว่าก็อยากเอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อ้างว่าทำอย่างอื่นไม่เป็น
ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะไปทำงานอะไร

มีคดีที่รอการพิจารณาในชั้นศาลอีกสี่คดีเนี่ยคุณผู้ชม

สวมรอยเป็นแพทย์ไปทำงานในคลินิกตั้งสามแห่งนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานำเอกสารของผู้อื่น
ไปทำให้เกิดความเสียหาย
ทางตำรวจก็จะเรียกคลินิกมาคุยด้วยนะคะ

เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป

ครับโอ้โหหลายข่าวเลยที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น
อย่างเธอคนนี้ก็ไม่น่าจะทำอีกนะ
ซ้ำซากเป็นพฤติกรรมซ้ำซากแล้วก็ไม่เข็ดนะคะ